อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ต้องฝากเตือนภัยกันไว้หนักเลยนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาในอำเภอหาดใหญ่ค่ะ
มีเด็กชายวัยสิบสองปีนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนรางรถไฟ อืม
ไม่ได้ยินเสียงรถไฟไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟเลยนะคะ
แล้วรถไฟก็มาแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
รถไฟชนร่างของน้องกระเด็นเสียชีวิตเลยนะคะ
ตำรวจโรงพักทุ่งลุงได้รับแจ้งเหตุ
รถไฟชนเด็กนักเรียนบริเวณทางข้ามรถไฟ
หน้าโรงเรียนพะตงวิทยาคมในบ้านทุ่งลุงตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่ค่ะ
ก็ลงไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ชีพพตงเทิดธรรมนะคะ
ในที่เกิดเหตุก็เจอร่างของเด็กชายวัฒนยูดิสโรวัยสิบสองปี
เป็นเด็กนักเรียนชั้นป หก โรงเรียนเทศบาลพะตงค่ะ
สภาพเนี่ยมีบาดแผลทั่วร่างเพราะว่าถูกชน
แล้วก็กระเด็นตกข้างรางรถไฟห่างจากรางรถไฟประมาณสักสี่สิบเมตรนะคะ
จากการตรวจสอบเพราะว่าขบวนรถไฟคันเกิดเหตุ
คือขบวนรถด่วนที่ สี่สิบหก ประดังเบซากรุงเทพ
ออกเดินทางมาจากสถานีรถไฟประดังเบซาช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
สอบถามนายวัญชัยผู้จำปีชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุก็บอกว่า
ตอนเย็นเนี่ยเห็นเด็กมานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนรางรถไฟ

สักพักหนึ่งได้ยินเสียงรถไฟบีบแตรหลายครั้งจนผิดสังเกต
ก็เลยออกไปดูปรากฏว่ารถไฟก็ชนร่างเด็กไปแล้วนะคะ
แม่ของน้องที่เสียชีวิตพอเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเห็นสภาพลูก
เป็นลมเลยค่ะ ร้องไห้แทบสิ้นสติอะค่ะ ชาวบ้านแล้วก็ญาติๆต้องช่วยกันปลอบใหญ่เลยนะคะ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเชิญตัวคนขับรถไฟมาสอบสวนอย่างละเอียดก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร